แต่ว่ามาดูอุบัติเหตุแยกวัดใจที่ร้อยเอ็ดกันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ ครับ
รถเก๋งเจอกับมอเตอร์ไซค์ชนกันเต็มงานนี้ใครอยู่ใครไปดูคลิปค่ะ
คือไอ้แยกวัดใจแบบนี้มีมาให้อ่านบ่อยฉละนะคะบริเวณนี้คือสามแยกกองพลสิบ
คุณผู้ชมที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เองนะฮะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกนาทีภาพที่รถเก๋งขับมากำลังจะเลี้ยวขวา
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับมาทางตรงด้วยความเร็วเลยเบรกกันไม่ทันนะคะ
พุ่งเข้าชนกันเต็มเต็มเลยคนขี่มอเตอร์ไซค์ร่างกระเด็นลอยออกมาเลยนะฮะ
ส่วนรถเก๋งเนี่ยก็มีชายหญิงสองคนนั่งมาด้วยกันรีบเปิดประตูรถลงมาดู
เหตุเกิดเนี่ยดึกแล้วนะไม่ได้มีรถอะไรเยอะแยะเลย
เที่ยงคืนแปดนาทียี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานี่เองหลังเกิดเหตุค่ะ
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพนครสาเกตนะคะ
ไปตรวจสอบพบมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ด้านหน้าของรถเก๋งมีรอยเฉียวชนจนหน้ารถเนี่ยพังเสียหาย
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์อายุ ยี่สิบ ปีคุณดูสภาพรถค่ะโอ้โห
คนขี่มอเตอร์ไซค์เดชะบุญนะคะเขาบอกว่าปวดบริเวณขาด้านขวา
กู้ภัยปฐมพยาบาลก่อนนำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดหลังจากนั้นเชิญตัวคนขับรถคู่กรณีสอบปากคำเพิ่มเติม
เดชบุญยังไม่เป็นอะไรหนักแต่ชนเต็มเต็มจริงคุณผู้ชม